ที่ไปฆ่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน

มีหลักฐานก้อนสำคัญ

แล้วเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นของนายเปรมชัย

เพราะอุจจาระกองนี้อยู่หน้ารถ
จุดที่เป็นจุดจอดรถของนายเปรมชัย
เขาวิเคราะห์ว่าถ้าเป็นแม่ครัวที่เข้าป่าไปด้วย
เป็นผู้หญิงไม่มาถ่ายอะไรหน้ารถแบบนี้

ถ้าเป็นอีกสองคนที่เป็นคนขับรถกับเป็นเจ้าของร้านอาหารป่าเนี่ย
ก็ไม่มีใครไปถ่ายอยู่หน้ารถของนายตัวเอง
เพราะนายเปรมชัยเป็นนายนึกออกไหม ใช่ใช่
ก็เลยคาดว่านายเปรมชัยล่ะถ่ายอุจจาระอยู่หน้ารถ
ก็เลยเป็นหลักฐานสำคัญที่จะนำมาประกอบสำนวนคดี
เพื่อเอาผิดนายเปรมชัย

มาดูค่ะนายชัยวัดริมลิขิตอักษรค่ะ
หัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์บอกว่า
นี่คือหลักฐานเด็ดที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าจะมัดตัวนายเปรมชัย
ว่าเป็นคนล่าสัตว์ยิงเสือดำ

หลักฐานเด็ดก็คือกองอุจจาระที่อยู่หน้ารถหนึ่งกองใหญ่เป็นอุจจาระของคนไม่ใช่ของสัตว์แน่
อุจจาระกองนี้อยู่หน้ารถ
ห่างจากจุดที่มีการปลดปลอกปืนลูกซองแค่สามเมตรเท่านั้น
ตอนนี้เก็บกองอุจจาระนี้ส่งให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเรียบร้อยแล้ว
สาเหตุที่มั่นใจว่าเป็นของนายเปรมชัยเพราะว่ากองอุจจาระอยู่หน้ารถคันที่คณะของนายเปรมชัยขับเข้าไปในป่า
คณะของนายเปรมชัยมีอีกสามใช่ไหมคะ

นางนาธีเรียมแสนเป็นแม่ครัว
เป็นผู้หญิงอะค่ะไม่อุจจาระกลางแจ้งแบบนี้แน่

นายโยงโดดเครือคนขับรถ
นายธานีทุมมาเจ้าของร้านอาหารป่าก็คงไม่มีใครกล้าไปถ่ายอุจจาระหน้ารถของคนที่เป็นนาย

ดังนั้นจุดที่พบกองอุจจาระเป็นจุดเดียวกันกับที่มีร่องรอยการแล่เนื้อและชำแหละเครื่องในของเสือดำออกมา
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานแบบนี้ค่ะว่าอุจจาระกองนี้เป็นของนายเปรมชัยแน่นอน

ไม่ใช่ของลูกน้องคนใดคนหนึ่งแน่เชื่อว่าระหว่างที่นายเปรมชัยรอให้ลูกน้องแกะเครื่องในเสือดำออกมาทิ้ง
นายเปรมชัยปวดท้องแล้วก็ไปถ่ายอุจจาระที่จุดนี้

เนี่ย มันเลยเป็นหลักฐานสำคัญว่า นายเปรมชัยมีส่วนในการล่าสัตว์ฆ่าสัตว์ป่าชำแหละเนื้อเสือดำ

หรือมันอาจจะนำไปสู่การตรวจสอบได้ด้วยว่ากินอะไรเข้าไปบ้าง
แล้วก็จุดนั้นนะคะมีก้อนหินมีหลุมลึกนะคะ
นางนาธีที่เป็นแม่ครัวก็น่าจะหยิบกระโถนออกมาจากรถไม่ทันเพราะว่ามีของวางทับซ้อนเอาไว้แน่นรถ
ก็เลยถ่ายให้นายเปรมชัยถ่ายมาซะเลยหน้ารถแบบนี้

หัวหน้าชัยวัด คือถึงขั้นว่าแบบอาจจะแบบไม่ทันแล้ว
ทันแล้วตรงนั้นมาเลยกระโถนก็หยิบไม่ทัน
ครับ พันธุ์ตำรวจเอกวัชรินทร์ภูสิทธิ์รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติไม่ชอบ
หรือปปปก็บอกนะคะว่าตอนนี้พนักงานสืบสวนทำหนังสือเรียกนายวิเชียรชินวงศ์หรือว่าหัวหน้าวิเชียรที่เราพูดกันน่ะนะคะ
เป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรไปให้ข้อมูลด้วยในฐานะผู้กล่าวโทษนายเปรมชัย
ความผิดฐานติดสินบนเจ้าพนักงานก็เรียกหัวหน้าวิเชียนกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มรวมทั้งหมดสี่คนค่ะ
เข้าให้ข้อมูล ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ เพื่อตั้งประเด็นก่อนเรียกนายเปรมชัยมาสอบปากคำนะคะ ครับ
ตำรวจจะเรียกมาสอบปากคำในฐานะพยานเพราะว่าหัวหน้าวิเชียรไม่ได้กล่าวโทษนายนพ
แต่ถ้าพบว่ามีความเชื่อมโยงในการติดสินบน
ก็จะดำเนินการกับนายนพดลไม่ต่างจากนายเปรมชัยนะคะ
นายนพดลนี่เกษียณแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาของบริษัทอิตาเลียนไทย
ใช่ค่ะก็เป็นคนยกหูประสานให้
ให้นายเข้าไปในป่าหน่อยให้นายเปรมชัยเข้าไปในป่าหน่อย
แล้วก็ตอนที่มาผสมผสานที่พื้นที่เนี่ย

บอกว่าก็ให้เจ้าหน้าที่เขาจะได้ปฏิบัติงานได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น

ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ามันถือว่าเป็นการให้สินบนหรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากนั้นนายเปรมชัยก็มาเที่ยวป่า
แล้วก็เข้าไปล่าสัตว์ในเขตห่วงห้าม
แล้วก็ล่าสัตว์ป่าฆ่าสัตว์ป่า ครับ ใช่